ไปที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับกลางถนนเลยนะ
ผู้ชายสองคนรุมทำร้ายคนแก่

ตอนต้นเลยจะเห็นผู้ชายสองคนไล่ตีนะครับไล่ทำร้าย

ไม่แน่ใจนะฮะ Yok.

นี่แหละครับ วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงฮะที่ผ่านมานะครับ
คือตรงนี้คือปากทางเข้าวัดท่ากระทุ่มที่อำเภอบ้านสร้าง
ทีมข่าวสอบถามในโอนะครับคนถ่ายคลิปเล่า บอกว่าเขาเนี่ยขับรถไปเห็นผู้ชายสองคนใช่ครับ
ถือไม้ยาวไล่ตีคนแก่ คนแก่มีเลือดออกที่หัวด้วยที่ศีรษะด้วยนะนะครับ
จากนั้นผู้ชายผู้ชายแก่คนนั้นน่ะก็ควักมีดออกมาครับไล่ฟันผู้ชายสองคนนั้นวิ่งไปคนละทิศคนละทาง

เห็นชาย ผมขับรถบรรทุกมา เส้นท่ากระทุ่มบ้านตั้ง
สังเกตเห็นชาย วัยรุ่นสองคนครับถือไม้ยาวสองอัน
วิ่งไล่ตีคนแก่ พอไปถึงตัวคนแก่
คนแก่ก็เลยควักมีดออกมาไล่แทง
แล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นตามคลิปครับ
แล้วก็ไม่รู้สาเหตุว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร